เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะผู้โพสต์เขาบอกว่าโอ้โห
ไปจอดทับที่เขาแต่ว่าใครจะเจ็บใครจะป่วยไม่สนใจ
จะรับส่งคนอย่างเดียวหรืออย่างไรมีรถพยาบาลนะคะ
เขาต้องไปรับคนท้องที่เขาป่วยเหมือนกับมีเลือดออกในท้อง
แล้วก็ต้องให้น้ำเกลือด้วยปรากฏว่าเหมือนกับรถไปขวางกับรถตู้
ที่เขาเป็นรถตู้โดยสารเป็นวินรถตู้อะค่ะ
ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้ววินตรงนั้นเนี่ยมาด่า
บอกว่าขยับรถหน่อยจะได้รีบไปส่งผู้โดยสาร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ช่วยคนเจ็บอยู่ต้องให้น้ำเกลืออยู่
ขยับไม่ได้เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
หญิงหนึ่งราย หญิงหนึ่งรายอายุสามสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครบครับเบื้องต้นช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
เต้เดี๋ยวขยับ นิดนึง รถเลี้ยวไม่ได้มีอาการปวดท้อง

ระหว่างเคลื่อนย้ายขึ้นรถมีอาการชักเกร็งมีการชักเกร็ง

บอกบอกนี่บอกนี่บอกไอ้
รอแป๊บนึงพี่ให้รถแซงข้างหน้าเลยให้รถแซงข้างหน้าเลย
ให้น้ำเกลืออยู่ครับผมให้น้ำเกลือคนไข้อยู่
ผมให้น้ำเกลือคนไข้อยู่รถขยับไม่ได้อ่าให้รถ
ให้รถอ้อมข้างหน้าก่อนโอเคโอเค
นี่ไงเป็นเหตุการณ์จังหวะที่กำลังต้องส่งผู้หญิงท้องแก่ไปโรงพยาบาลนะคะ
แต่กลับถูกวินรถตู้ไล่ให้ออกไปเร็วเพราะว่าไปจอดขวาง
เพราะว่ารถตู้เขาบอกว่าเขาต้องรีบไปส่งผู้โดยสาร
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามตะโกนบอกว่าให้น้ำเกลือผู้ป่วยอยู่ขยับรถไม่ได้
ก็เลยแชร์กันคลิปนี้เนี่ยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อภัยรัฐเนียมพิมายเป็นคนโพสต์นะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าจอดทับที่เขาใครจะเจ็บใครจะป่วยไม่สนจะรับคนอย่างเดียว
เป็นเรื่องราวของรถพยาบาลรัฐโรงพยาบาลหนึ่งนะคะแถว
แถวอนุสวรีชัยสมรภูมิกรุงเทพกำลังจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยท้องแก่
มีอาการเลือดออกในช่องท้องไปโรงพยาบาลใกล้แถวนี้
แต่ว่าวินรถตู้ย่านนี้มาเร่งให้ขับออกไปเร็ว
เพราะว่าจอดขวางทางออกรถตู้จะรีบไปส่งผู้โดยสาร
ชาวเน็ตก็เลยวิจารณ์กันหนักเลยนะคะว่าทำไมวินรถตู้ไม่เห็นใจผู้ป่วยบ้างเลย
ถ้าเกิดไปเจอกับญาติพี่น้องของตัวเองจะยังไงทำไมไม่เห็นใจเขาบ้าง
ลักษณะนี้นะคะ อาสากู้ชีพของโรงพยาบาลก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ว่าตัวเขากับทีมแพทย์เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนป่วยนอนฟุบไปกับพื้นเลยค่ะ
ที่ร้านขายอะไหล่โทรศัพท์มือถือฝั่งตรงข้ามกับทางเกาะพญาไทย
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิก็รีบเอารถฉุกเฉินไปช่วย
นำส่งโรงพยาบาลระหว่างเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้ป่วยชักเกร็งค่ะ
ชักแบบตาเหลือกแล้วแล้วก็ท้องแก่ด้วยอะค่ะ
ก็ต้องรีบใส่เปรย์เข็นผ่านฝูงชนตรงนั้นน่ะเข็นผ่านวินรถตู้ด้วยนะคะ
แล้วก็เจาะสายให้น้ำเกลือบนรถฉุกเฉินคันนี้ แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาใช้เวลาไม่นาน
แต่วินรถตู้เนี่ยมาโวยวายใส่รีบไล่รถเขาให้ออกไปจากจุดนี้
ตัวเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คนดูแลวินรถตู้ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า
ก็ปกติอะไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้แล้วในวันเกิดเหตุมีพนักงานวัยรุ่นมาคุมวินแทนชั่วคราว
พนักงานคนนี้อาจจะวัยรุ่นมาใหม่ใจร้อนก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็เลยฝากขอโทษสังคมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาค่ะ